ตามข่าวนี้ก่อนครับเมื่อวานเรานำเสนอไปนะครับ
หลังจากที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่มหาสารคาม
เพราะว่ามีคนร้ายเข้ามาขโมยเสื้อผ้า
ที่อยู่ในเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
แล้วก็เลือกเฉพาะพวกชุดชั้นในยกทรงของผู้หญิงไป
ท้ายที่สุดสามารถจับกลุ่มโจรได้แล้วนะครับ
นี่เป็นภาพขณะที่คนร้ายเข้ามาก่อเหตุ
ชุดชั้นในของผู้หญิงจากเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
ตัวเมืองมหาสารคามก็สร้างความหวาดภาวะ

แล้วก็เจ้าของร้านเครื่องซักผ้านะครับ

ล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
เนื่องจากเกรงว่าจะเป็นภัยต่อสังคม
เมื่อวานเรานำเสนอคลิปเหตุการณ์นี้

โดนแบบนี้ไปสองครั้งแล้วนะครับ

คือนายสุภาชัยนนทะนำอายุ๓๖ปี
ก่อนจะถูกคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ

เพื่อนำมาดม

ส่วนชุดชั้นในที่ขโมยมา
จะนำไปซุกซ่อนไว้แถวบ้านร้างใกล้บ้าน
แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่มีอารมณ์ขึ้นมา
ก็จะกลับไปนั่นแหละฮะดมชุดชั้นในต่อ
หรือไม่ก็ไปขโมยในครั้งต่อไปนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภา
แล้วก็คุมตัวส่งให้พนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ